พาคุณผู้ชมไปดูอีกแล้วนะคะเรื่องการทะเลาวิวาสบนท้องถนนค่ะ
หนุ่มกราฟฟู้ดนะคะเขาเล่าเรื่องผ่านเฟซบุ๊คของเขา
บอกว่าเขาถูกมอเตอร์ไซคันเนี่ยขับปาดหน้าโกรธค่ะ
ก็เลยลักษณะจะเข้าไปต่อว่าแต่ถูกอีกฝ่ายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายจนสะบักสบอมแบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคลิปนี้คุณผู้ชมนะคะคนที่โดนกดอยู่น่ะ
คือหนุ่มแกรปฟู้ดค่ะส่วนชุดดำก็คือคู่กรณี
ครับ คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
ก็เป็นฝ่ายหนุ่มกราฟฟู้ดนั่นแหละคือตั้งใจจะโพสต์
บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมพลเมืองดีช่วยแจ้งเบาะแส
คนที่ทำร้ายร่างกายผมหน่อยได้ไหม ครับ
เขาโพสต์คลิปนี้กับเล่าเรื่องสั้นๆบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะขับรถ
ไปส่งอาหารแต่ระหว่างทางเขาโดนฝ่ายคู่กรณี
ก็คือชายชุดดำที่กดเขาเนี่ยนะคะ กล่าวหาว่าไปปาดหน้ารถเขา ครับ
แล้วก็ตามมาถีบรถจักรยานยนต์ของหนุ่มกราฟฟู้ดจนล้มลง
แล้วเข้ามาทำร้ายร่างกายตามคลิปที่เห็นนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าโชว์รูมรถยนต์ปากทางเข้าสอนอบางนา
แต่ทีนี้คุณเราก็พยายามสอบถามข้อมูลทั้งสองฝ่าย
กับสิ่งที่เราไปได้ยินมาจากปากผู้ชายชุดดำ
ทีนี้ หนุ่มชุดดำนะฮะบอกว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่

ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคุณลองฟังจากปากผู้ชายคนนี้หน่อย

ก่อนที่จะมีการจอดรถพูดคุยกันข้างถนน
บอกว่านักเลงอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่ตายดีหรอก

หนุ่มชุดดำแกก็เลยบอกว่าฟิลขาดโมโหค่ะ
ตัดสินใจตามไปเคลียร์อีกรอบหนึ่ง
สุดท้ายเรื่องจบลงด้วยการชกต่อยตามคลิปเลยนะคะ
เขาเองก็ยอมรับว่าโมโหจริงก็เลยทำแบบนั้นด้วยอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ
ฟิลขาดแล้วครับหัวเข้าไปจับแล้วก็ต่อยเลย
ไม่พูดครับก็คือก็คุยกันตรงนั้นแล้วเขาบอกว่านักเล่นอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่ตายดีต้องพูดอีกครับพี่
คือทั้งคู่เนี่ยนะคะ ตำรวจ ตามตัว ไปพูดคุยกันแล้วที่โรงพักขาดฟิวส์ขาดแล้วครับ ผมเข้าไป
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ตกลงกันไม่ได้นะคะ
ตรวจสอบข้อได้จริงอีกครั้งก่อนที่จะแจ้งความ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะเบาได้เบาเย็นได้เย็นนะคะ
ขับรถขับราบนท้องถนนนะ คือเรื่องนี้
ใจให้ได้ครับใครจะมาทำอะไรจะบีบ
แต่จะปาดหน้าจะมองหน้าจะอะไรก็ตามแต่

กลับบ้านหาลูกหาเมียดีกว่าแบบนี้ดีกว่า
ให้อภัย ซะนะฮะคิดว่าช่างมันเถอะ แต่มันก็ ผ่านไปนะครับ นะ เออนะครับ